บรรยากาศในการนับคะแนนเสียงที่เขตบางซื่อเขตเจ็ดนะคะที่นี้ค่ะ
ก็ถือว่ากำลังคึกคักเลยค่ะคุณผู้ชมด้านหลังที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ก็เป็นหีบเลือกตั้งนะคะจากหน่วยต่างทั้งหมด
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หน่วยด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะแพนภาพให้ได้ดูกันค่ะ
ทางฝั่งนี้นะคะซึ่งทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหน่วยที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ก็จะทยอยส่งมานะคะที่เขตบางซื่อค่ะ
แล้วที่เห็นตรงกระดานตรงนั้นนะคะก็เจ้าที่ก็จะกานะคะ
กากบาททับสีแดงทับนั่นหมายความว่ากล่องได้ถูกคืนมาแล้วนะคะ
ที่เขตบางซื่อตรงนี้นะคะทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดด้วย
ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดหน่วยด้วยกันนะคะ
ความพิเศษของเขตบางซื่อค่ะก็จะรวบรวมของเขตดุสิตด้วยนะคะ
แปดสิบสาม หน่วยด้วยกันค่ะซึ่งก็จากการสอบถามผู้อำนวยการนะคะ
ของเขตบางซื่อค่ะบอกว่าตลอดทั้งคืนนี้นะคะ
ก็เจ้าหน้าที่ระดมกำลังอย่างเต็มที่เลยค่ะในการที่จะนับคะแนนเสียงนะคะ
แล้วก็มีกำหนดให้เสร็จภายในคืนนี้แน่นอนค่ะโดยนะคะจากการที่
แจ๊กกะรีนนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้ไป ตรวจสอบนะคะ
การนับคะแนนหน้าหน่วยเลือกตั้งนะคะก็พบว่ามีผู้สมัครหลายหลายคนเลยนะคะ
ที่น่าจับตามองค่ะไม่ว่าจะเป็นหมอเอกนะคะ
นายแพทย์คณวัฒน์จันลาวัลค่ะพักประชาธิปัตย์ค่ะ
หรือว่าจะเป็นร้อยตำรวจเอกวัฒนารักษ์นะคะสุรนาศยุทธ์พักเพื่อไทยค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะคะแนนโอ้โหคนนี้ก็น่าจับตามองค่ะ
คุณพิมออนคงอุดมนะคะจากภักดิ์พลังท้องถิ่นไทย
รวมไปถึงนะคะคุณธนิการพรพงศาโรธ พักพลังประชารัฐนั่นเองนะคะ
สอบถามนะคะผู้อำนวยการเขตก็ค่อนข้างลุ้นเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะที่เขตบังซื้อเนี่ยค่ะ
ก็มีผู้มาใช้สิทธิ์มากจริงค่ะมากกว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ
ก็แฟนไทยรัฐทีวีนะคะเกาะติดได้เลยค่ะ
ใครที่ได้มาใช้สิทธิ์กันที่นี่นะคะก็มารอลุ้นนะคะว่า
ผู้สมัครค่ะที่อยู่ในเขตของคุณเนี่ยค่ะที่คุณเลือกไปเนี่ย
จะเข้าตาเข้าเป้าหรือเปล่านะคะค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศสดเลยนะคะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
โดยแจ๊กกะลีนค่ะก็ได้เกาะติดตลอดทั้งวันนะคะ
ค่ะก็ยังลุ้นกันต่อไปได้เลยนะคะบรรยากาศสดสดนะคะ
ในเอ่อทุกจุดเลยนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ก็ด้านหลังแจ๊กกะลีนนะคะ
ก็มีรถหลายคันค่ะเตรียมตัวที่จะส่งหีบเลือกตั้งมานะคะ
โดยตรงกลางที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็เป็นการนับคะแนนค่ะ
เขตบางซื่อนับคะแนนของผู้ที่ใช้สิทธิ์นะคะ
ล่วงหน้ารวมไปถึงผู้ที่เลือกตั้งนอกราชนาจักรด้วยนะคะ
ก็คือจะมารวบรวมที่นี่ทั้งหมดเลยล่ะค่ะ ก็ติดตามกันตลอดทั้งคืนได้เลยนะคะ
กับไทยรัฐทีวีค่ะ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่หลายหลายคนก็ทำงานเต็มกำลังค่ะบางคนบอกว่าทั้งวันเนี่ย
วันนี้อากาศร้อนมากนะคะแดดแรงจริงค่ะ
แต่ก็ยังแข็งขันกันจนถึงตอนนี้เลยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ
เท่าที่เห็นก็ส่งมาประมาณยี่สิบแล้วนะคะ
ยี่สิบหน่วยนะคะที่ส่งกันมาค่ะ
ค่ะ ก็ยังดูภาพสดกันได้ตอนนี้เลยนะคะ
ค่ะ นะคะและตอนนี้เราก็ดูภาพสดสดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่หลายหลายคนค่ะ ช่วยกันค่ะจากเขตบังซื้อนะคะ
จำนวนกำลังนะคะเจ้าที่ทั้งหมดนะคะเกินกว่าร้อยคนค่ะ
ตลอดทั้งคืนเนี่ยแหละค่ะก็ทำงานอย่างขมักเขม่นค่ะ
ในการนับคะแนนเสียงให้บริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุดนะคะ โดยผู้อำนวยการนะคะ
ยังยืนยันด้วยนะคะว่าที่เขตบังซื้อเนี่ยค่ะ
ก็ไม่พบการทุจริตนะคะในการเลือกตั้งแต่อย่างใดค่ะ
รวมไปถึงนะคะก็จะรวบรวมจำนวนหีบทั้งหมดนะคะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หีบจากหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดหน่วยนะคะ
รวมไปถึงจากเขตดุสิตอีกแปดสิบสามหน่วยนะคะก็จะรวบรวมไปให้ที่อ่า
สารวาการกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ คาดว่าน่าจะเสร็จภายในคืนนี้นะคะ
ก็ติดตามได้บรรยากาศสดๆตอนนี้เลยนะคะ หลายคนหลายหน่วยงานก็ขมักเขม้นน่าดูเลยล่ะค่ะ
สำหรับแฟนแฟนไทยรัฐทีวีนะคะ ถ้าอยากจะดูข่าวที่เกาะติดนะคะ
แล้วก็สดใหม่ค่ะทันใจค่ะแจ๊กกะลีนเองตลอดทั้งวันนะคะ
ก็เนี่ยค่ะติดตามตลอดก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะค่ะ
ก็ติดตามกันต่อไปได้นะคะกับไทยรัฐทีวีค่ะ
ณัฐประคันถ่ายภาพแจ๊กกะลีนไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ